ที่เกิดขึ้นกับทหารใน
ถูกต้องค่ะเรื่องราวของนักเรียนนายสิบเหล่าการเงินค่ายสุรศรี

หลังจากที่ผู้บังคับบัญชาสั่งลงโทษ

แล้วก็เกิดอาการฮิสโตรก
เพราะว่าตอนนั้นสภาพอากาศร้อนมาก
ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานเป็นสิบวันนะคะ
ล่าสุดก็เสียชีวิตแล้วค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ
เรื่องราวนี้ก็กลายเป็นข่าวที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลค่ะ
แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักเหมือนกันในโลกโซเชียลนะฮะ
เป็นนักเรียนในสิบเหล่าการเงินรุ่นที่ สิบหก

กรมทหารราบที่ สิบเก้า ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรี

หลังจากถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลค่ายสุรศรี
มารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ

หลังจากถูกผู้บังคับบัญชาสั่งซ่อม

ให้วิ่งกลางแดดที่ร้อนจัดรอบกองพัน
กว่า เจ็ด กิโลเมตรครึ่ง

ก็ระบุว่าสิบโทปัญญาเป็นลูกชายคนเดียว
เกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน

เป็นที่รักของเพื่อนและช่วยเหลือกันมาโดยตลอด

เคลื่อนจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ไปที่ภูมิลำเนาบ้านทุ่งก้างย่าง
ตำบลไซโยกอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โดยมีกำหนดการรดน้ำศพในวันนี้

ก็จะต้องรอการยืนยันจากผู้ปกครองทางพ่อแม่อีกครั้งนะคะ

หรือว่าส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องทางด้านพันโท
จิรนาถเทพวัน ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สาม
กรมทหารราบที่ สิบเก้า จะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้นั่นเองนะคะ
ได้เล่าเรื่องราวของรุ่นน้องคนนี้
คือสิบโทปัญญาตั้งแต่เกิดเหตุ
จนกระทั่งรับการรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาล
การเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
เห็นคุณแม่ของสิบโทปัญญาแล้วเกิดอาการเศร้าเหมือนกัน
เพราะครอบครัวนี้ถือว่าสิบโทปัญญาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
แล้วก็เล่าเรื่องราวมาจนถึงกระทั่งที่สิบโทปัญญาเสียชีวิต
ดังนั้นนะฮะเราจะพูดคุยกับคุณสุภกิจวิเศษอนุพงศ์นะครับ
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชรมณียเขต
ซึ่งเล่าเรื่องราวของสิบโทปัญญาแล้วก็ติดตามอาการของรุ่นน้องคนนี้
มาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับคุณสุภกิจครับ

ก่อนอื่นต้องถามถึงสภาพจิตใจของทั้งคุณสุภกิจเองที่เป็นรุ่นพี่
แล้วก็ทางครอบครัวนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ทุกคนก็เสียใจครับรวมถึงอาจารย์ถึงเพื่อนน้องพี่ทั้งหลาย

เพราะว่า น้องเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งทุกคนยอมรับในความดีของน้องครับ ก็ ครับ ครับ

พอสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังคร่าวอีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ
ก็คือน้องถูกซ่อมมาครับเมื่อวันที่สิบครับก็
แต่พวกผมเนี่ยมารู้วันที่ประมาณวันที่สิบสาม
ก็คือมีการแชร์กันออกมาว่าต้องการเลือดให้กับสิบโทคนนี้
ผมก็ไปสะดุดรูปว่าเฮ้ยนี่มันน้องเรานี่หว่า
ก็เลยแบบก็เลยสืบสอเรื่องแล้วก็ไปเยี่ยมน้องอะไรอย่างนี้
ก็น้องอาการหนักมากตั้งแต่วันแรกที่ผมไปเห็นแล้วครับ

ตอนที่ไปที่โรงพยาบาลเห็นอะไรบ้างฮะ
ก็คือระบบภายในน้องเหมือนจะล่มไปแล้วครับ ฮัลโหลครับ อืม ครับ ครับผม อืมค่ะ

แย่แย่มากครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มทำใจได้แล้ว
เพราะว่าน้องเป็นความหวังเดียวของที่บ้านนะครับ
ที่บ้านมีฐานะยากจนมากครับ

ถ้าวันวันวันหนึ่งเนี่ยน้องต้องกลับมา วัน
ตั้งแต่น้องเริ่มทำงานเนี่ยน้องส่งเงินให้ที่บ้านอยู่แล้วครับ แล้ว ค่ะ
หลังจากนี้มันไม่มีน้องแล้วเขาก็จะอยู่ยังไง

ก็คือนี่คือ สิ่งที่พวกเราออกมาช่วยกันกระตุ้นครับ ค่ะ
เพราะว่า ในระยะยาวเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มาการันตีได้เลยครับ

การออกมาช่วยมากระตุ้นกันแบบนี้
แล้วก็มีการทวงถามเรื่องของการร้องขอความเป็นธรรมจากหน่วยงานเนี่ย
เราได้มีการพูดคุยหรือว่าเป็นตัวแทนของครอบครัว
หรือว่าทางคุณแม่เองได้มีการพูดคุยกับหน่วยงานยังไงบ้างไหมครับ ไม่ครับคือเรา
อนมากกว่าครับเพราะเราค่อนข้างที่จะรู้ว่า บ้านน้องเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราเรียนโรงเรียนประจำไงครับเราก็อยู่กินด้วยกัน เป็นหอครับเขาจะ รู้จักกันหมดว่าไอ้คนนี้นิสัยยังไงคนนั้นนิสัยยังไงบ้านทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ มีฐานะ ยังไง ครับ อืมค่ะครับอืมครับ ในมุม ครับในมุมมองที่คุณสุภกิจได้รับรู้เรื่องราวของสิบโท อืม
ปัญญาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการถูกลงโทษเนี่ยฮะแล้วก็เห็นเขียนในใน เฟซบุ๊ก นะฮะคุณสุ
กิจได้รับรู้มายังไงบ้างครับ ก็พอแชร์

เล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้ครับโทรมาบ้างอะไรมาบ้างครับ
ก็รับรู้มาพอสมควรครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันจริงแล้วมันเป็นอุบัติเหตุครับ
แต่มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจะขึ้นจากความประมาทหรือเปล่าอันนี้
มันควรจะต้องมีคนที่จะมารับผิดชอบในส่วนที่มันต้อง

เพราะว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุที่แบบน้องวิ่งไป
มันเป็นเหตุที่มันเกิดจากความประมาทของคนคนหนึ่งหรือเปล่าครับ

มีได้รับการติดต่อจากทางคนที่อยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
เรื่องของค่าใช้จ่ายของครอบครัวต่อไป
หรือว่าหน่วยงานไหนที่ติดต่อมาที่จะช่วยเหลือมีบ้างหรือยังอะคะ
คือเท่าที่ทราบเนี่ยครับตอนนี้ก็คือทางกองพันนะครับโดยนำโดยพันโทจิรนาถเนี่ย เขารับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายของน้องทั้งหมดแล้วครับ แล้วก็น้องก็มีสิทธิ์ส่วนหนึ่งครับที่ได้จากการเป็นค่ะ ครับ ครับค่ะ
ข้าราชการครับที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรอะไรเงี้ยประมาณว่า เป็นเงินที่ได้จากทางรัฐอะครับ ก็มีเป็นเงินก้อนประมาณสี่แสนห้าแสนอะไรประมาณนี้ครับเพื่อ ค่ะ ครับ
ถ้าผมมองก็คือสี่แสนห้าแสนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเงินเยอะอะไรที่สำหรับสองคนจะอยู่
ใช้ชีวิตไปอีกสิบปียี่สิบปีครับ ใช่ครับอีกอย่างเป็นเงินก้อนเนี่ยครับมัน อืมครับ
อยู่โยนมาให้คนเมเนตมันค่อนข้างที่จะลำบาก
ครับ ก็ควรจะในระยะยาวเนี่ยเราควรที่จะมีเงินอะไรที่แบบมาคอยช่วยเหลือครอบครัวนี้หรือเปล่าครับ ครับ
ที่มันเป็นรูปธรรมนะครับ ไม่ใช่แบบ ใครจะพูดเออเดี๋ยวเราช่วยกันในอนาคต
ครับ วันหนึ่งคนก็ลืมครับ สิ่งที่ยังคาใจคุณสุภกิจอยู่
แล้วก็อยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมคืออะไรบ้างนะฮะ
คือหนึ่งเลยน้องมันเป็นอุบัติเหตุแต่มันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุที่มันเป็นอุบัติเหตุแบบ
มันเป็นการกระทำโดยประมาทหรือเปล่า ครับ ก็ข้อมูลผมคิดว่าเขาก็คงมีครับ อืมครับ
แต่ในเรื่องของความเป็นธรรมเราไปตัดสินอะไรไม่ได้ครับเพราะเราไม่ใช่กองทัพ
ไม่ใช่หน่วยงานที่มีสิทธิ์ในการตัดสินครับ ก็ต้องฝากทุกคนช่วยกัน ที่จะ คอยถามครับ
นะครับก็เป็นเสียงสะท้อนนะฮะขอบคุณมากคุณสุภกิจวิเศษอนุพงศ์นะครับ
ที่พูดคุยกับเราเป็นกำลังใจให้ทั้งคนใกล้ชิดแล้วก็ครอบครัวของสิบโทปัญญาด้วยนะครับ
ก็คือรุ่นน้องคนนี้ถูกทำโทษอย่างที่คุณอริยาเล่าให้ฟัง
คือวิ่ง ห้า รอบใช่ไหม
รอบปรากฏว่าอากาศร้อนในตอนนั้น
แล้วก็น้องเสียชีวิตด้วยอาการของฮิสโตรกนะครับ
แต่ว่าที่คุณสุภกิจเล่าก็คือ
มีผู้บังคับบัญชาระดับร้อยเอกเป็นคนสั่ง
ดังนั้นนะครับเรื่องราวเหล่านี้คุณสุภกิจเองก็เลยร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าผู้บังคับบัญชาคนนี้จะต้องโดนทำโทษ
ปรากฏว่าวันนี้นะครับโฆษกองทัพบกก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
ออกมาชี้แจงแล้วก็สิ่งที่ทาง ผู้บัญชาการทหารบก

เดี๋ยวเราดูว่าพันเอกวินไทยพูดว่ายังไงบ้างนะครับ
พันเอกวินไทยสุวารีนะฮะโคศกกองทัพบกนะครับ
ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้
เกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตของสิบโทปัญญา
โดยบอกว่ากรณีการเสียชีวิตจากโรคลมร้อนของสิบโทปัญญา
ผู้บังคับบัญชารู้สึกเสียใจกับการสูญเสียที่เกิดขึ้น
สาเหตุเกิดจากผู้บังคับบัญชาได้มีการปรับปรุงวินัย
การให้ออกกำลังกายด้วยการวิ่งรอบกองพันห้ารอบ
ซึ่งคงประเมินแล้วว่าไม่น่าจะเกินขีดความสามารถ
ของกำลังพลวัยหนุ่มแต่ปรากฏว่าเมื่อวิ่งไปได้สามรอบ
โทปัญญานั้นเกิดอาการของโรคลมร้อน
ร่างกายมีลักษณะเกร็งหมดสติไป
หน่วยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก็มีการยืนยันนะครับว่าไม่มีการถูกเนื้อต้องตัว
หรือว่าไปปฏิบัตินอกกรอบที่ทางราชการกำหนดไว้

คนก็วิภาควิจารณ์โดนทำโทษหรือว่าโดนทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
ทางพันเอกวินไทยสุวารีก็ออกมายืนยันแบบนี้นะครับ
โดยทางกองพลฐานราบที่เก้าจะมีการตั้งคณะกรรมการ

ผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ เก้า ค่ายสุรศรีกาญจนบุรี
ตอนนี้สั่งการให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เร่งช่วยเหลือครอบครัวสิบโทปัญญา
หากมีใครในครอบครัวที่จะสามารถบรรจุเข้ารับราชการ

การตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบทุกหน่วย

สิ่งที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องเหนือความคาดหมาย
เพราะปกติแล้วจะต้องออกกำลังกาย
โดยการวิ่งเป็นประจำสำหรับทหาร
ไม่มีใครทราบว่าผู้เสียชีวิตนั้นมีโรคประจำตัว
แล้วก็ทางพันเอกวินไทยก็ยังเปิดเผยนะครับ
ว่าพลเอกธิรชัยนาควานิสพบทบได้กำชับทุกหน่วย
หามาตรการในการป้องกันเพิ่มเติมด้วย
โดยเฉพาะการให้หน่วยแพทย์เข้าตรวจร่างกายกำลังพล
ถี่ขึ้นและละเอียดมากยิ่งขึ้น
เพื่อให้เป็นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับสุขภาพกำลังพล
เพราะระยะหลังโลกลมร้อน
ค่อนข้างจะมีผลกระทบในการออกกำลังของกำลังพลด้วยนะครับ
คือมีผลกระทบมากกว่าเมื่อก่อนนั่นเองนะคะ
ดังนั้นเรื่องของการสั่งซ่อมการสั่งลงโทษ
ก็คือต้องมีการพิจารณามากขึ้น
มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบกรณี
ของการเสียชีวิตของสิบโทปัญญาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ